เหตุวางระเบิดในพื้นที่กรุงเทพเมื่อวันที่หนึ่งและสองสิงหาคม
มีการแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อสังคมออนไลน์แล้วก็พาดพิงกันนะครับ
แล้วเรื่องนี้ล่าสุดก็เลยทำให้สองสอสอหญิงของสองพักการเมือง
อย่างพักอนาคตใหม่และพักพลังประชารัฐ
ถึงขั้นต้องฟ้องร้องคดีหมินประมาทระหว่างกัน

หลังเกิดกรณีพาดพิงกันไปมา
ระหว่างสสหญิงจากสองพักการเมือง
พันนิกาวานิชจากพักอนาคตใหม่
และปารีนาไกรคุบจากภักดิ์พลังประชารัฐ
จนถึงวันนี้ที่ต่างฝ่ายต่างยื่นฟ้องซึ่งกันและกัน

หมินประมาทผู้อื่นจนได้รับความเสียหาย
เริ่มจากสสฝ่ายค้านนางสาวพันนิกาวนิช
ที่นำหลักฐานยื่นฟ้องนางสาวปรินาไกรคุป

กรณีโพสต์เฟซบุ๊กมีเนื้อหาพาดพิงว่า
มีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ลอบวางระเบิด
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
โดยสารนัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้
นางสาวพันนิกายืนยันแม้หลักฐานจะถูกลบ

ส่วนที่นางสาวปรินาเข้าแจ้งความกลับตัวเองนั้น
เป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลสามารถทำได้
ฝากสสรัฐบาลแห่งเมืองโอ่งราชบุรี

ไปยังสนลุมพินีอย่างเร่งรีบ
เพราะดันไปผิดสอนอนในตอนแรก

แล้วต่อวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาแจ้งความ
ยืนยันมั่นใจในพยานหลักฐาน
เพราะมีคลิปวิดีโอที่นางสาวพันนิกา
แถลงข่าวต่อว่าและใส่ร้ายให้เกิดความเสียหาย

ตัวเองโดนบูลลี่และสร้างข่าวปลอมมาตลอด
เราไม่ได้ต้องการให้จริงๆไม่ได้ต้องการ
แม้แต่จะให้คุณปรินาต้องติดคุกติดตารางอะไรนะคะ
และแน่นอนยิ่งไม่ต้องการเรื่องของเงินทอง
แต่ว่าการฟ้องร้องครั้งนี้วัตถุประสงค์ก็คือ
ต้องการที่จะให้สังคมได้เห็นว่าการเผยแพร่

เรื่องนี้มีความผิดทางอาญานะคะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดยิ่งกว่าความผิดทางอาญา
ก็คือเป็นการสร้างความแตกแยกเกลียดชังในสังคม
เราไม่อยากจะให้มีพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำซาก

ไม่ได้ต้องการให้ติดคุกติดตาราง

ดิฉันยินดีนะคะที่จะสู้คดี

แต่ว่าไม่อยากให้คนเห็นว่าดิฉันไม่ดีจริง
อยากให้คนใช้วิจารณญาณดูว่าใครเป็นคนชั่วคนเลว

และใครที่ทำงานให้ประเทศชาติบ้านเมืองกันแน่
ขณะที่การประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้
นายพุทธิพงศ์ปุณกันเจ้ากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ได้ตอบกระทู้ถามสดนางสาวพันนิกา
ถึงการป้องกันข่าวปลอมต่อเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้น
รวมไปถึงกรณีที่สสพักพลังประชารัฐ
ใช้ประเด็นทางการเมืองใส่ร้ายป้ายสี
ยืนยันกระทรวงไม่ได้นิ่งนอนใจ
เร่งดำเนินการตรวจสอบไปแล้วสี่ราย
เตรียมจัดตั้งศูนย์ป้องกันข่าวปลอม
ส่วนที่นางสาวพันนิกาฟ้องดำเนินคดีนางสาวปรินานั้น

ไม่ว่าจะเป็นสอสอฝ่ายใดหรือพักพลังประชารัฐ
ขณะที่นายมงคลกิจสุขสินทรานนท์
สสพักไทยศรีวิลัยที่ออกมาแชร์พฤติกรรม
ข้าราชการระดับสูงของกระทรวงอุตสาหกรรม
ใช้เวลาราชการและรถราชการไปตีกอล์ฟ

จึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม

พร้อมกับฝากไปยังสสหญิงทั้งสองคนว่า

บรรเทาในเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชน
จะเป็นเรื่องที่ดีกว่าการมากล่าวหาฟ้องร้อง

เพราะทั้งคู่เป็นผู้แทนประชาชน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน